คนในโลกออนไลน์พูดถึงกันเยอะเลย
คำถามคือตอนนี้มีการสอบกลางภาคอยู่

ชุดนักเรียนค่ะแล้วต้องเรียบร้อยที่สุดด้วย
ไม่ค่ะน้องผู้หญิงคนนี้นะคะมสี่ชื่อว่าน้องฟิล์ม
น้องใส่ชุดไทยไปสอบกลางภาคแบบนี้คุณผู้ชม

ไม่ใช่ว่าเอ๊ะฉันอยากใส่ชุดไทยฉันก็

กระแสอเจ้ายังไม่ซาหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะ
น้องมีเหตุผลของน้องนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม
แต่ว่าภาพนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็ไปวิพากษ์วิจารณ์
แต่ว่าในลักษณะที่ชื่นชมน้องนะคะ
ให้กำลังใจน้องนะคะแต่ก็มีบางส่วนแหละแหม
ก็มีตินิดหน่อยนะก็มีบางส่วนค่ะ

ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าครีมปั่นทอง
ขออภัยนะถ้าเกิดอ่านผิดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ

เป็นการสอบกลางภาคพร้อมระบุแคปชั่นบอกว่า
ที่นี่ประโคนชัยพิทยาคม
แต่งตัวเบามาสอบสัปดาห์สอบกลางภาค

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะ
ไปโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

น้องเรียนอยู่ชั้นมสี่ทับหก

สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่า
วันนั้นเนี่ยคือน้องก็มีเหตุผลนะ

ว่าคุณผู้ชมให้อภัยไหมสำหรับคนที่ติน้องนะ

ทางโรงเรียนจัดงานประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทาน
และประกอบกับว่าเป็นสัปดาห์ที่มีการสอบกลางภาคด้วย
คือช่วงเช้าน้องต้องขึ้นแสดงเป็นนักร้อง
ของวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียน
ที่น้องไปสอบเนี่ย มาร่วมการแสดง
แต่พอแสดงเสร็จเนี่ยคือต้องวิ่งไปสอบเลยไง

น้องก็เลยขออนุญาตคุณครูคนที่คุมสอบบอกว่า

คุณครูเองก็อนุญาตและเข้าใจถึงเหตุผลถึงความจำเป็น
คุณผู้ชมฟังเสียงน้องฟิล์มกันหน่อยนะคะ เป็นวันประเมินนักเรียนพระราชทานรางวัลพระราชทานมปลายค่ะ ก็เลยต้องแสดงด้วย เพราะว่าเราก็เป็นนักร้องอย่างเงี้ยค่ะ พอสอบเอ้ยพอกำลังจะสอบ เราก็เลยเวลามาแล้ว
ทีนี้ถามน้องฟิล์มเรียบร้อยแล้ว
เราก็ไปถามผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
ก็คือนายชำนาญบุญวงศ์

ประโคนชัยพิทยาคมบอกว่า
ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะคะ

แล้วก็น้องฟิล์มเป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีของโรงเรียน
เพิ่งจะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ
จากการประกวดที่มหาวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่น

น้องเนี่ยแสดงเสร็จมันก็ถึงเวลาเข้าสอบพอดี
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปสอบ
แล้วก็ทำให้ไม่มีเวลาที่จะไปเปลี่ยนชุด
พอครูคนที่คุมสอบเห็นว่าน้องเพิ่งไปทำกิจกรรมมา

ก็แค่นั้นคือเหตุผลมันก็แค่นั้นนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ทั้งสองอย่างได้อย่างสมบูรณ์นะคะ
เราเห็นแบบนี้แล้วคือได้ฟังเหตุผลน้องแล้วนะคะ
เชื่อว่าคนไทยน่าจะชื่นชมนะคะ
เพราะว่าน้องเองถือว่าสุดยอดนะ
เป็น นักร้องลูกทุ่งของโรงเรียนได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ นักร้อง

ก็เลยเข้ามาสอบก็ไม่เสียหายนะคะ
คือทำหน้าที่รับผิดชอบทุกบทบาทของตัวเองได้เป็นอย่างดี

เป็นตัวอย่างด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับน้องคนนี้นะคะ